จากเหตุสะเทือนใจสะเทือนขวัญ
ในเรื่องของเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพตกที่ดอยอินถนนในครั้งนี้
ก็ทำให้คนในโลกโซเชียลแล้วก็ประชาชนหลายคน
ได้ให้กำลังใจครอบครัวของนายทหารที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
คนในโลกโซเชียลแล้วก็แฟนเพจชื่อดัง
ต่อการสูญเสียในครั้งนี้ด้านของแฟนเพจ เฟซบุ๊ค ของกองทัพอากาศไทย

กองทัพอากาศขอสะดุดีทหารกล้า
ที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ
ก็ได้โพสต์แสดงความเสียใจกับครอบครัวของทหารทั้งห้านาย
แฟนเพจเฟซบุ๊คของขุนพลนเรสวน
ออกมาโพสต์แสดงความไว้อะไร
กับการสูญเสียในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าเป่าบุญจุ้น
ออกมาโพสต์ภาพทงชาติไทย
อาลัยแด่ผู้กล้าทั้งห้าท่านนะครับ
อกจากนี้ผู้คนในโลกโซเชียลก็ได้นำคลิปวีดีโอที่โพสต์ไว้
เว็บไซต์ยูทูปเมื่อปี สองพันห้าร้อย

เป็นคลิปขณะที่พลตรีนพพรเรือนจันทร์
ผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สี่

เน้นย้ำให้ทหารทุกนายรักชาติ
ชมคลิปนี้ไปพร้อมกันครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊ก

หลังจากที่มีข่าวเฮลิคอปเตอร์ขาดการติดต่อ

โดยมีเพื่อนสนิทและก็ผู้คนในสังคมออนไลน์
เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะครับ
โดยข้อความเขียนไว้ว่า

สัญญาจะไม่ดื้อไม่สนแล้ว

บุญที่แจงทำไว้ทั้งหมดในชีวิตที่มี
ขอให้คุณและทุกคนในคณะปลอดภัย

แจงให้อภัยแล้วกลับบ้านได้

นี่คือสิ่งต่างที่ถูกโพสต์

แล้วก็หลังจากที่มีการโพสต์ลงไป

ที่ให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิต